เงินเดี๋ยวก็โอนเข้าไปตามบัญชีธนาคาร

ก็จะเห็นเงินเนี่ยมีการเตือนขึ้นมาเลย

แต่ว่าเป็นข้อตกลงที่นักกีฬาทั้งหมดเนี่ย

แล้วก็มีความยินยอมพร้อมใจกันว่า
อาจจะมีเงินจำนวนหนึ่ง

เด็กก็จะโอนให้กันเอง
เราเองก็จะต้องโอนเงินเข้าอีกบัญชีหนึ่ง
เรียกว่าบัญชีของสมาคมกีฬา

ก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของเงินผู้ฝึกสอน

ก็อยู่ในชื่อของสมาคมกีฬา

ถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัตรนะครับ
ซึ่งเรื่องราวที่คนต้องตามกันต่อ
แล้วก็เป็นประเด็นในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา

แต่ว่าเรื่องมันมาชัดตรงที่ว่า

แต่ว่าจะต้องไปดูนะครับต้นสายปลายเหตุว่า

ความเหมาะสมมันเป็นไปได้จริงหรือเปล่า
ซึ่งหลังจากที่ทางพันตรวจโท
สืบศักดิ์ผันสืบหรือว่าพี่โจ้นะครับหรือว่าสารวัตรโจ้

จอมเสิร์ฟหลังเท้าซึ่งโอ้โหฝีไม้ลายมือสมัยตอนเล่นกีฬา
เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าโอ้โหตะก้อยุคนั้น

คือถ้ามันถ้ามันเข้าตีนเมื่อไหร่พูดตามนี้แล้วกัน

แต่ว่าณวันนี้ครับพอเลิกเล่นตะกร้อไป ก็ไปมีหน้าที่การงานของตัวเอง
แต่ปรากฏว่า กลายเป็นออกมานะครับขอเป็นตัวแทนของนักกีฬาตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบันมาเรียกร้องเรื่องของการโดนหักหัวคิวนะครับแล้วก็ไปเข้าอ่า
ในสมาคมกีฬาตะก้อซึ่งไม่รู้ไปเข้าผ่านบุคคลหรือผ่านอะไรก็ตามนะครับ
อันนั้นก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราวเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
มันเกิดความไม่พอใจกันแน่นะครับในจุดนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารสมาคม
ตะกร้อเองซึ่งก็เพิ่งจะเปลี่ยนผ่านผู้บริหารใหม่ด้วยนะครับหรือแม้แต่
กลุ่มผู้บริหารในชุด ก่อนหรือชุดปัจจุบันที่จะมารับส่งต่องานกัน
มันกระทบกันแน่นอนนะครับกับเรื่องการหักเงินที่ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับ
ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งอย่างตัวเลขเหรียญทองคนละสองล้าน
สมมุติว่าแข่งทั้งทีมชุดทีมเดี่ยวเนี่ยได้สี่ล้านเนี่ย
ปรากฏว่าคุณจะโดนหัก เหลือเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนบาท
คือมันหายไปล้านเก้าคือเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตรงนี้ต้องตรวจสอบให้ชัดเจนนะครับ
ฉะนั้นเราคุยกันวันนี้โค้ชจะไม่คุยกับอ่า
ทางสารวัตรโจ้แล้วเพราะว่าเขาถือว่าเป็นคนที่ไปเปิดเรื่องร้องเรียนแล้ว
เขาจะดำเนินการต่อไปหานะครับผู้ใหญ่ในวงการที่จะช่วย
ผมก็เลยอยากจะคุยกับนายกสมาคมกีฬาตะกร้อแล้วก็ผู้จัดการกองทุน
พัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับว่าจะต้อง action ยังไงต่อกับเรื่องนี้นะครับ
ท่านแรกคุยกับคุณธนาชัยประสิทธิ์นะครับนายกสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับ
สวัสดีครับพี่ต้อมครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ
ในฐานะนายกสมาคมกีฬาตะก้อคนใหม่นะครับ
ตอนนี้เข้ามารับตำแหน่งได้สักกี่วันแล้วครับพี่ต้อม
จริงๆแล้วก็สักยังไม่ถึงเดือนดีนะครับแต่ว่าในขั้นตอนนี้ยังอยู่ในระหว่าง
รับมอบงานจากชุดเดิมนะครับซึ่ง
เลือกตัวเราก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ
คัดเลือกนะครับ ผู้จัดการทีมนะครับโค้ชแล้วก็นักกีฬาที่จะแข่งในแมตช์ต่อไปเพื่อเพื่อป้องกันในการในเสียงคอรหา
แต่ว่าพอเรายังไม่ทันเริ่มประชุมก็จะมีการร้องเรียนกัน

ที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาเมื่อสิบปีที่แล้ว
แล้วก็ยังไม่ได้อยู่ในยุคที่ผมเข้ามารับหน้าที่บริหารงานนะครับก็
เพียงแต่ว่า เราได้รับทราบว่าเขาได้ เอกสารไว้เรา
รับเรื่องเอาไว้แล้วก็จะได้ นำเข้า ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารเพื่อพิจารณาต่อไป
ท่านเป็นนายก ซึ่งผมก็จะรับเรื่องเอาไว้แล้วก็
ปรึกษาหารือกันในคณะกรรมการบริหารว่าจะทำอย่างไรได้บ้าง
แต่ว่าในยุคใหม่เนี่ยที่ที่ผมเป็นนายกเนี่ยผมก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็คุยกันในที่ประชุมว่ามีการคัดเลือกตัวนะครับ
พูดกัน มีโค้ชแล้วก็นักกีฬามี เอ่อข้อกำหนดมี qualification อย่างไรเอ่อเป็นนักกีฬานี่จะต้องผ่าน ครับ
กีฬาอะไรมาบ้างผ่านเยาวชนทีมชาติผ่านนะครับกีฬาแห่งชาติ
มีดีกรีอะไรนะครับ แล้วก็ โค้ชมีระดับไหนอะไรเนี้ยก็
มีการพูดคุยกันแล้วก็กำลังมีการวางระบบกัน คราวนี้ครับเอ่อเรื่องเรื่องในอดีตที่โอเคมันอาจจะ
อาจจะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะแต่อาจจะต้องมีการตรวจสอบกันแล้วก็ในยุคใหม่ที่เดินต่อในยุคของของพี่ต้อมธนาเนี่ย
มีโอกาสไหมครับที่การเช็คงบดุลงบประมาณเก่าๆก่อนจะส่งมอบบัญชีมาให้กับการดูแลของพี่ต้อมเนี่ย
สมมุติมันมีความไม่ชอบมาพากลตรงนี้เราจะต้องตรวจสอบอีกทีเพื่อให้ข้อมูลมันสอดคล้องกับที่นักกีฬามาร้องเรียนครับ
ครับอันนี้เราก็กำลังเอ่อรับมอบงานแล้วก็งบดุลกันอยู่จากเอ่อ
เหรัญญิกคนเดิมนะครับก็ซึ่งซึ่งกำลังอยู่ในขั้นตอน ระหว่างมอบงานกันอยู่นะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เพิ่งมีแบงก์มาเปิดบัญชีใหม่กับเรา
เป็นลายเซ็นคณะกรรมการชุดใหม่เดี๋ยวก็อยู่ในขั้นตอนการรับมอบงานกันครับช่วงนี้
นะครับซึ่ง การตรวจสอบงบดุลเนี่ยผมก็มอบให้ทาง
เหรัญญิกคนใหม่ ก็เป็นผู้ตรวจสอบแล้วก็รับมอบงบดุลจากคณะ
ทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยเขาต้องการที่จะจะขอดูพวกนี้คือทาง
ทางพี่ต้อมก็ยินดีที่จะร่วมกันทำงานเพื่อให้มันเกิดความโปร่งใสใช่ไหม
ไหมครับ ตรงจุดนี้ ใช่ครับใช่ครับเรื่องเรื่องเรื่องเงินเรื่องเรื่องความ
โปร่งใสเนี่ยผมก็เน้นตั้งแต่ก่อนก็มารับงานแล้วว่าเราจะทำให้
โปร่งใสที่สุดนะครับ ครับคราวนี้จุดหนึ่งที่จะต้องจะต้องคุยก็คือว่า
กลุ่มนักกีฬาที่เป็นในอดีตซึ่งพี่ต้อมเองก็เป็นเป็นหัวหน้าคณะนักกีฬาไทย
มามาตลอดหลายปีนะครับก็ได้คงคุ้นชินกับกับพี่โจ้สืบศักดิ์หรือว่านักกีฬา
หลายคนอะไรอย่างเงี้ยมีการพูดคุยกันไหมครับหลังจากที่ได้ได้ไปยื่นยื่นหลักฐานใน
ในการประชุมเมื่อวาน ก็ดีเมื่อวานนี้เอ่อเข้าไปยื่นตอนที่ผมไปทำเนียบที่รัฐบาลเอ่อจัดงาน
ฉลองให้กับนักกีฬา ก็ไม่ได้เจอไม่มีโอกาสได้เจอหรือพูดคุยกันนะครับ ครับ
แต่ว่ายังอาจจะไม่ได้คุยกันโดยโดยส่วนตัวถูกไหมครับยังไม่ได้เจรจากันถูกไหม
พูดคุยในที่ประชุมซึ่งเคยเจอเคยเจอกับเอ่อทั้งโจ้สืบศักดิ์ไว้แล้วครั้งหนึ่งก็พูด
แต่ว่าเราควรจะตั้งมาตั้งต้นมาทำงานด้วยกันมาเริ่มงานกันใหม่หมายความว่าผมก็พูด
ในที่ประชุมหนึ่งครั้งที่ครั้งแรกที่มีการประชุมหลังจากที่มีการได้รับตำแหน่งนะครับ
ก็บอกว่าในอดีตเนี่ยผมอยากผมไม่ไอเป็นยังไงเนี่ยผมไม่อยากจะนำมารื้อฟื้นเราอยากมาตั้งต้น
เพื่อที่จะสร้างนะครับแล้วก็ แล้วก็ให้ไปสู่กีฬาโอลิมปิก ไอ้เรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดนี้
อยากจะให้ทิ้งไว้แล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่ผมก็พูดในที่ประชุมไว้อย่างนั้นครับ ครับคราวนี้อีกหนึ่งประเด็นครับที่ ทางตัวของอดีตนักกีฬาอย่างคุณสืบศักดิ์
แล้วก็นักกีฬาหลายๆท่านนะครับโอเคอาจจะมีบางคนที่โพสต์เห็นด้วยนะครับกับกับเหตุการณ์เรื่องของการ
บางคนบอกว่าเฮ้ยให้นักกีฬาที่เขาซ้อมด้วยกัน เอ่อ ถือว่า
ทำงานร่วมกันไม่ใช่เพียงแค่คนที่ติดทีมชาติอย่างเดียว
คนที่เป็นตัวสำรองก็ควรจะได้เงินด้วยส่วนบางกลุ่มก็บอกว่า
มันมีเงินจากกองทุนที่จ่ายให้กับสมาคมแล้วแล้วก็มีเงินเบี้ยเลี้ยงหมดแล้วเนี่ย
มันก็ควรจะต้องทำให้ชัดเจนในมุมนี้ครับ
เขาโฟกัสมาที่เอเชียนเกมที่เพิ่งจบไปครับพี่ต้อม
ปัญหาคือเงินที่จะต้องถูกหักไปแล้วเพราะมีการจ่ายไปแล้วเนี่ย
ล่าสุดที่มีการเช็คกันเนี่ยสรุปมันจ่ายถึงมือนักกีฬาไปหรือยังครับ
ในอัตราส่วนที่ที่คุณสืบศักดิ์บอกเนี่ยครับ

ที่ผมทราบนะครับเอ่อทางกองทุนเนี่ยเขาจะโอนให้นักกีฬาโดยตรงนะครับ
เขาจะไม่โอนผ่านสมาคมหมายความว่า นักกีฬาทุกคนเนี่ย
จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีของนักกีฬาทุกคนจากกองทุนโดยตรง
ซึ่งสมาคมก็ได้ได้รับในส่วน เอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อ ส่วนแบ่ง เท่าไหร่
ก็จะเข้าสมาคมแค่นั้นโค้ชก็จะได้ตาม
เป็นก็คือก็จะไปที่โค้ชเลยจะไม่มาที่สมาคมก่อน
ครับแต่คราวนี้อีกอีกหนึ่งคำถามคืออย่างนี้ครับ
พี่ต้อมหมายความว่าไอ้เงินตรงนั้นจ่ายเข้านักกีฬาตรง
แต่ว่าตามที่เขามาร้องเรียนเหมือนกับว่าต้องเอาเงินตรงนี้ไป
ไปจ่ายเป็นเงินสดอีกทีให้กับบุคคลในสมาคม
ไอ้ตรงนี้ครับมันสามารถที่จะดึงเงิน
เพื่อให้มันเริ่มต้นตรงจุดนี้แล้วก็เดินหน้าต่อไปให้มันถูกหลักเลยครับ
ในมุมมองของของนายกสมาคมครับ
ก็แต่ในมุมมองของผมนะครับ คือระบบเนี้ย
ก็คือเป็นระบบที่ก็ทำกันมา สี่สิบ กว่าปีแล้วในยกยกตัวอย่างตะกร้อนะ

ก็มีการเหมือนว่าให้ให้ผลตอบแทน กับอย่างอย่างที่บอกที่รู้เป็นคู่ซ้อมนะครับ

อีกตัวเนี่ยเดือนจะดีนะครับ ตรงนี้เนี่ย
ทุกคนเนี่ยผมก็สอบถามนักกีฬาในระหว่างที่
ทีมชายทีมหญิงเขาก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ได้มีการเป็นเรียกเก็บแบบว่าเขามีการพูด
เจ้าหน้าที่สมาคมครับให้กับผู้ซ้อม กับค่าที่เป็นค่าใช้จ่ายกองกลางต่างๆที่อำนวยความสะดวกในระหว่างเขา เก็บตัวฝึกซ้อมนะ

การเรียกเก็บเงิน แต่ว่าเป็นข้อตกลงที่นักกีฬาทั้ง
หมดเนี่ยพูดคุยกันเองแล้วก็ มีความยินยอมพร้อมใจกันว่าเอออาจจะมีเงิน
จำนวนหนึ่ง คนละกี่หมื่นหรือว่ากี่ อะไรเงี้ยผมก็ไม่ทราบ
จำนวนหนึ่งว่าเ ขาตกลงแล้วเขาก็โอนเด็กก็จะโอนให้กันเอง อ่าครับ อืมโอเคอะถ้าถ้า
มุมนี้จำนวนตัวเลขเนี่ยผมว่ามันเป็นไปได้เพราะว่าผม
เคยได้ยินมาจากหลายสมาคมที่เขาเขาคุยกันแต่ว่าถ้าเป็น
เงินจำนวนอย่างที่ที่คุณสืบศักดิ์บอกว่ามันหักกันถึง
ขนาดได้ได้สี่ล้านเหลือสองล้านหนึ่งอะไรเงี้ยมันหัก
กันเยอะอันนี้ก็อาจจะต้องเป็นหน้าที่ของของพี่ต้อมที่

ถูกไหม ใช่ครับ แล้วก็ถ้าถ้าหักกันห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ขนาดนั้นผมว่านักกีฬาก็คงต้องออกมาโวยกันแล้วล่ะ
ครับว่าเขาถูกหักเกินเกินไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
คงขอเวลาให้ให้ทำผมก็ไปทำงานแล้วก็ตรวจสอบข้อ
มีที่ประชุมกรรมการบริหารถ้าเกิดมีการจะหักมีการจะ
แบ่งอันนี้จะจำนวนเท่าไหร่ขอให้กรรมการบริหารทุกคนเนี่ย
ได้รับรู้พร้อมกันแล้วก็เด็กทุกคน ยินยอมด้วย
ไม่ได้มากเพราะว่าเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งแล้วก็โอ้โหมันก็มีเรื่องอีลุงตุงนางเข้ามาตรงนี้ก็ขอเวลาในการตรวจสอบเดี๋ยวยังไง
ผมว่าจะขอโอกาสนะครับว่าสัมภาษณ์อีกทีนึงตอนที่มีความคืบหน้าแล้วว่าสื่อมวลชนหลายท่านสนใจกับเรื่องนี้มาก
เพราะว่ามันอาจจะเป็นสารตั้งต้นของสมาคมกีฬา
ที่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตรงจุดนี้
เพื่อให้หลายสมาคมกีฬาเนี่ยได้ ได้ระวังกับเรื่องพวกนี้ด้วย
เพราะว่าจริงมันก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างใหญ่
เพราะกองทุนเองก็รู้สึกไม่สบายใจ
ผมจะจะคุยกับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติต่อจากตรงนี้

พี่ต้อมนะครับก็เป็นนายกสมาคม กีฬา ตะกร้อแห่งประเทศไทย

เรื่องราวที่มันมีการร้องเรียนกันเนี่ยมันคือ สิบสาม ปีที่ผ่านมา
แล้วทางกลุ่มนักกีฬาที่เป็นตัวแทนในชุดนั้นเนี่ย
ที่มองว่าเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือยุคของพี่โจ้นะครับ
หรือว่าสารวัตรโจ้ก็คือคุณสืบศักดิ์ผันสืบนะครับ

รับราชการกันหมดแล้วเป็นทหารเป็นตำรวจกันด้วยนะครับ
เช่นสุริยันเป๊ชานเนี่ยก็เล่นในรุ่นเดียวกันนะครับ
แฟนตระก้อหลายคนก็น่าจะจำชื่อกันได้
คือก่อนหน้านี้ถ้าเราติดตามข่าวสารมานานเนี่ย
คือพี่โจ้ สืบศักดิ์ขวัญสืบเนี่ยเคยที่จะตั้งโต๊ะแถลงข่าวทีแล้วนะครับ
สมัยนานมากแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยอยู่ดีก็เงียบไปนะครับ
หายไปเรื่องนี้คือเคยมีการจะพูดกันว่า อ่า เขาโดน อ่า
โดนหักเงินแบบไม่เป็นธรรมซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีสองมุมนะครับ
มุมที่คุณธนาชัยประสิทธิ์บอกก็ก็ถูกต้องมุมหนึ่งว่า
มันต้องมีการแบ่งเงินให้กับนักกีฬาซึ่งมันเป็นความความสบายใจของ
นักกีฬาตัวหลักที่ติดทีมชาติไปกับนักกีฬาบางคนที่ซ้อมร่วมกัน
แต่ไม่ติดในชุดสุดท้ายพวกนี้มีการให้เงินกัน
อย่างมวยสากลเนี่ยก็เคยมีเหมือนกันว่าได้เหรียญกลับมาปุ๊บ
ก็แบ่งเงินให้กับสตาฟโค้ชบางคนก็ให้คนละแสนคนละห้าหมื่นอะไรก็ว่ากันไป
อันนั้นเป็นสินน้ำใจแต่ว่าข้อมูลจากที่คุณสืบศักดิ์บอกเนี่ย
ถ้ามันหักกันถึงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากสี่ล้านเหลือประมาณสักสองล้านหนึ่งเนี่ย
ผมว่าอันนี้มันก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างที่คุณธนาบอกไปนะครับว่า
มันอาจจะไม่ชอบมาพากลแต่ก็ต้องไปดูที่มาที่ไปของเงินว่าวิธีการมันทำกันยังไง
เพราะว่าเงินที่ได้มามันมี เรื่องของการเข้าไปอย่างอย่างถูกที่ถูกทาง
ก็คือไปถึงตัวนักกีฬาแต่สุดท้ายเนี่ยทำไมมันต้องเอาไปจ่ายออกอีกทีนึง
อ่าด้วยตัวเลขที่เยอะขนาดนี้นะครับถ้ามันสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
คือถ้าโดนหักถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าสนใจ
แต่ว่าถ้าเงินจ่ายตรงไปที่นักกีฬาแล้วเนี่ย
ถ้านักกีฬายอมที่จะเอาเงินสองล้านออกไปให้ มันก็ต้องไปไล่ดูกับตัวนักกีฬาว่า
เฮ้ยทำไมกูถึงยินยอมที่จะให้เงินสูงขนาดนี้ โอนไปที่ใครบ้าง
ซึ่งได้ข่าวว่าก็มีเส้นทางนะครับทางการเงินมีสลิปในการโอนเรียบร้อย
แต่ก็ต้องดูการตรวจสอบอีกทีนะครับซึ่งมันไม่ได้กระทบเพียงแค่สมาคมตะกร้ออย่างเดียว
รวมถึงนักกีฬาด้วย ก็ยังมี กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติที่อาจจะต้องเข้ามานะครับ
แต่จุดหนึ่งที่ต้องคุยนะครับก็อาจจะมองไปถึง นักกีฬา บางส่วนนะครับที่ มองเห็นถึงจุดนี้แล้วก็อาจจะมองต่าง จากมุมของนักกีฬาในอดีตที่อยากจะออกมาร้องเรียนเรื่องนี้แทนนักกีฬาอีกหลายคนที่ไม่เห็นด้วย
อันนี้มุมหนึ่งมันมีครับ จาก Facebook ของอนุวัฒน์ชัยชนะเนี่ย
ซึ่งเป็นอดีต นักตะก้อทีมชาติไทยนะครับก็มีการโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า
เขาบอกเขาเห็นข่าวในสื่อวงการตะกร้อของประเทศไทยเรื่องเงินอัดฉีด
ส่วนตัวนะครับเล่นให้กับทีมชาติมาตลอดแล้วก็เป็นหนึ่งในสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่มีข่าว
ตัวเขาเองบอกว่าไม่เคยติดใจหรือคิดว่าโดนเอารัดเอาเปรียบอะไร
ส่วนที่เขาเคยแบ่งให้ก็ให้ด้วยความเต็มใจและก็ไม่ได้คิดมากด้วยว่าจะต้องได้มากกว่านี้
ก็เห็นเพื่อนพี่น้องหรือว่าโค้ชในทีมซ้อมด้วยกันมาผ่านโปรแกรมฝึกซ้อมต่างๆมากินนอนอยู่ด้วยกัน
ก็รักแล้วก็เคารพทุกคนแล้วก็ให้เกียรติทุกคนเมื่อได้รับเงินมาก็อยากให้ทุกคนได้รับเหมือนกัน
ทั้งคนที่ได้เหรียญเดียวหรือไม่ติดทีมไปแข่งเลยก็ขอแสดงจุดยืนของตัวเองนะครับ
สิบกว่าปีที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขาก็จ่ายแบบนี้ให้ตลอดอ่าบางคนที่ตอนนี้อ่าเคยติดทีมชาติหรือว่าติดอยู่นะครับ
ในปัจจุบันก็เคยเป็นผู้รับแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน ฉะนั้นโอกาสนะครับได้รับเงิน ใครมาอยู่จุดนี้ก็คิดว่ามีแต่เรื่องดี
ไม่ต้องมองเป็นเรื่องเสียหายอะไร รู้จักนะครับที่จะได้รับก็ต้องรู้จักให้ด้วย
แล้วก็เขาบอกว่ารู้สึกว่ามันเป็นสังคมที่ดีมากที่ดูแลกันแบบนี้ส่วนคนที่ยังติดทีมชาติอยู่ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ก็ออกไปพูดได้เลย
เพื่อความสบายใจของตัวท่านเพราะนโยบายก่อนทำก็ได้มีการประชุมกันอยู่แล้วมีการโหวตกันก่อนแข่งนะครับ
ในช่วงที่เขาอยู่เนี่ยเขาไม่รู้ว่าทำไมถึงมีปัญหาแบบนี้ ออกมา ซึ่งเขาคิดว่ารู้สึกไม่สบายใจ
หรือใครที่ไม่รับความเป็นธรรมก็พูดได้เลยแต่เขาสบายใจที่ทำแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้คิดให้ร้ายใครด้วย
เพราะว่าเขาอยากให้ใครได้มากได้น้อยก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่งานของแต่ละคนซึ่งมาอยู่จุดนี้ได้ก็เพราะทีม
เพราะโค้ชแล้วก็เพื่อนร่วมทีมแล้วก็คู่ซ้อมแล้วก็พี่น้องทุกคนที่อยู่ในทีม
ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การช่วยเหลือในเรื่องของการบาดเจ็บนะครับแล้วก็นักกีฬาพอเจ็บมาเนี่ย
ที่ดูแลและก็ช่วยเหลือรักและเคารพทุกท่านอันนี้คือข้อความของอนุวัฒน์ชัยชนะนะครับ
ก็แน่นอนมันก็ต้องมีมุมมองที่อาจจะเห็นต่าง
และมุมมองที่มองว่าอันนี้คือเรื่องที่ไม่สมควร
ถ้ามองกันตามหลักเกณฑ์ว่าเอ้ยทำไมต้องมีการหักเงินกัน
เยอะขนาดนี้แต่ในมุมมองของอนุวัฒน์ชัยชนะเนี่ย
ไม่รู้ตัวเลขว่าตัวเลขมันออกมาสูงถึงขนาดที่
ทางฝั่งของคุณสืบศักดิ์ ผันสืบเนี่ยเอาตัวเลขของนักกีฬา
ที่รวบรวมข้อมูลมาหลายสมัยมาพูดกันหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าถ้าเป็นตัวเลขในระดับเอเชียนเกมจากข่าวล่าสุดเนี่ย
มันสูงแล้วครับเพราะว่าเอเชียนเกมเนี่ย
คือมันได้เหรียญละสองล้านบาทสำหรับเหรียญทองตัวเลขมันก็เลยเยอะ
แต่ถ้าเกิดมองไปในระดับพวกซีเกมนะครับคือเหรียญมันก็ไม่ได้สูงขนาดนี้
การแบ่งเงินกันเนี่ยผมว่าเป็นความพอใจกันทั้งสองฝ่ายได้
แต่จุดสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับถ้าตัวเลขมันหายไปถึงขนาดนี้เนี่ย
แล้วมีการโอนเงินไม่ได้โอนตรงไปที่ตัวนักกีฬาด้วยกัน
แต่โอนไปที่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือว่าผู้บริหารสมาคม
อันนี้ก็อาจจะต้องมาคุยแล้วก็มาชี้แจงกันในมุมที่อ่า
ตามข้อเท็จจริงของเอกสารนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อครับ
กับตัวของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับซึ่งอันเนี้ย
น่าสนใจมากๆนะครับว่าพอรู้ปัญหาตรงนี้แล้วเนี่ย
จะปรับโครงสร้างในการจ่ายเงินยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วช่วงหลังเนี่ย
ก็จ่ายเงินตรงให้กับตัวของนักกีฬาอยู่แล้วนะครับ อันนี้น่าสนใจมากนะครับ
เดี๋ยวจะคุยกันนะครับกับทาง คุณหญิงนะครับ
ดอกเตอร์สุปานี คุปตาสานะครับซึ่งก็แน่นอนอยู่ในส่วนของ
กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับจัดการกองทุนตรงนี้อยู่
ก็เห็นถึงปัญหาแล้วครับแล้วก็อยากจะชี้แจงถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
โอเค ตอนนี้เราอยู่กับพี่หญิงแล้วนะครับ ดรสุปานี คุปตาสานะครับ ค่ะ
ในส่วนของกองทุนเมื่อกี้คุยกับนายกสมาคมกีฬาตะกร้อนะครับ
ธนาชัยประสิทธิ์คือเขาก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ
แต่ว่าเรื่องการปรับโครงสร้างของกองทุนเนี่ยณตอนนี้ ยืนยันได้แล้วว่า
ที่ผ่านมาปรับมานานนะครับที่จะโอนเงินตรงให้กับตัวของนักกีฬาเองครับ
ค่ะ คืออันดับแรกก่อนนะคะเอ่อตอนนี้ก็อยู่กับทางคุณ
ทีมนครศรีด้วยนะคะ อยู่ข้างๆกัน เอ่อ สมัยก่อนเนี่ยค่ะครับ
มันไม่ได้เรียกว่าการปรับโครงสร้างกองทุนนะคะ กองทุนเองเนี่ย
ก็มีการจ่ายเงินให้กับนักกีฬานะคะ แต่ว่าเป็นการจ่ายแบบเช็ค
เป็นเช็คอะค่ะ เป็นเช็คนะคะอ่าไปให้รายบุคคลเหมือนกันนะคะ อ๋อ ครับ
ที่เป็นที่เป็นนักกีฬานะคะ มาปัจจุบันเนี่ย ครับ
เราก็ทำให้มัน modern ขึ้นใช่ไหมคะ ตามตัวชี้วัดของเราก็คือ
เป็นเพื่อนเชฟพวกนักกีฬาหลายๆคนเนี่ยน้องๆ
หลายๆคนอายุเนี่ยบางคนก็ไม่เคย รู้เรื่องของระบบเช็ค นะคะ
ว่าจะต้องพึ่งพาประสานงานกับเจ้าหน้าที่หรืออะไรคนไหนก็ได้
ที่ต้องไปช่วยนะคะ แต่ปัจจุบันเราทำให้นักกีฬาเนี่ย
คุณก็มุ่งมั่นในการซ้อมไป มุ่งมั่นในการแข่งไปนะคะ
เงินเดี๋ยวก็โอนเข้าไปตามบัญชีธนาคาร ซึ่งเด็กมีความ happy มากกว่า
เพราะว่าพอโอนไปปุ๊บก็จะเห็นเงินเนี่ยมีการเตือนขึ้นมาเลย
เช่น อย่างเช่นของตะกร้อเนี่ย เดือนสอง ล้านบาทโอนเลยไม่หักภาษีแม้แต่บาทเดียวใช่ไหม ครับ
ก็ได้รับ เวรอ่า เสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะ happy รายชื่อ อืม
ก็จะออกมานะคะตั้งกี่คนนะคะทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดยี่สิบสี่คน
ใช่ไหมคะ ก็ หกสิบแปด ล้าน แต่ละคนก็ สอง ล้าน สอง ล้าน สอง ล้านก็ว่ากันไปเลยครับ
นะคะ รวมตัวสำรอง เห็นไหม คะ มันก็ทำให้น้องๆทุกคนก็ตื่นตัว ครับ
ใช่ไหมคะว่าเงินเนี่ยเข้าบัญชีฉันอ่าเข้าบัญชีฉันปุ๊บ
พอหลังจากนั้นเนี่ยเราเองก็จะต้องโอนเงินเข้าอีกบัญชีหนึ่ง
เรียกว่าบัญชีของสมาคมกีฬา ซึ่ง แบ่งออกเป็นสองเรื่อง ครับ
ก็คือเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของเงินผู้ฝึกสอน นะคะ ผู้ฝึกสอนตะกร้อนี่แหละค่ะ
จะมีกี่คนก็ช่างก็อยู่ในชื่อของสมาคมกีฬาไปบริหารจัดการเอาเองนะคะ
ครับ แล้วตัวของเงินรางวัลของสมาคมกีฬาเอง ก็รวมแล้วเนี่ย
อย่างเช่น อ่า เอาปัจจุบันเลยนะคะ อย่างเช่น เอเชียนเกมส์เนี่ย
นักกีฬาก็ได้ไป หกสิบแปด ล้านถูกไหมคะ ผู้ฝึกสอนก็ได้ไป แปดล้านแปด ครับ ครับ
แล้วก็สมาคมกีฬาก็ได้ไปสิบล้าน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับ
เราจะแบ่งเป็นสัดส่วนที่ชัดเจน อืม ใบเนี้ย
เราจะประกาศให้สมาคมทราบเซ็นทราบ
เพราะนั้นไม่ใช่เรื่องของการปรับโครงสร้างกองทุนค่ะไม่เกี่ยว อืม
คือมันเป็น มาตาม ตัวเลขเดิม อ่าครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แต่เขาเนี่ย จุด จุดหนึ่ง ไม่ ล้านแต่จริงๆจริงๆเอเชียนเกมสมัยก่อนได้ถึงสองล้าน
สองล้านแน่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น มันก็เป็นครับ
เหมือนเราอะเนาะเราได้สองล้านเราอยากจะไปถอนให้ใครไหม
ก็คงไม่อะนะ เรื่องปกติ อืม ครับแต่คราวนี้นะครับต้องต้องต้องถามทางกองทุน
สมมุติอย่างเงี้ยครับถ้าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วแล้ว
อ้าวแน่นอนตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบว่าเป็นข้อเท็จจริงยังไง
แต่ว่าเส้นทางการเงินเขาก็อ้างกันว่าพอเสร็จปุ๊บเนี่ย
เงินเข้าไปที่บัญชีส่วนตัวปุ๊บก็ต้องถอนกันมา
อาจจะให้เป็นเงินสดไปให้กันที่ไหนก็ตามอะไรก็ว่ากันไป
มุมนี้กองทุนจะช่วยจัดการยังไงได้บ้างครับมีมีโอกาสได้คุยกับทางทางคุณสืบศักดิ์นะครับ
ก็เพิ่งได้คุยวันนี้ค่ะนะคะ ก็ ต้องยอมรับอะค่ะว่าก็ครับ
เอ่อถามว่าตกใจไหมก็ตอนนี้กำลังก็จะเห็นว่ากองทุนต่อสู้มานะ
กองทุน ต่อสู้อย่างอย่างเต็มที่ในเรื่องของนักกีฬานะคะครับ
ไม่ใช่แต่เรื่องของเงินรางวัล กองทุนนี้ก็
ต่อสู้ในเรื่องของการโอนเงินตามมติบอร์ดเข้ากับนักกีฬา
แม้ว่าเป็นฝึกซ้อมก็ตาม แต่ก็ได้รับการต่อต้านอย่างรุนแรงนะคะ ครับ
แต่ว่าเราก็ยังสู้นะคะ ซึ่งเราก็จะต้องหาวิธีการที่จะให้มัน smooth
กว่านี้นะคะ แต่ในเรื่องของเงินรางวัลเนี่ย
ได้คุยกับคุณโจ้ คุณโจ้ก็บอกว่าอยากให้แบบ
ทางผู้จัดการเนี่ยได้รับหนังสือร้องเรียนนะคะ
ก็ยินดีเลยเพราะ จริงๆมันควรโปร่งใสอะค่ะในเรื่องของเงินรางวัลอะครับ
เพราะว่าเขาเขามีการจัดการชัดเจน ไม่ได้เพิ่งไปจัดโครงสร้างนะคะ
จัด ชัดเจนว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่อัตราเนี่ยมาให้เงินเพิ่มนะครับ
สร้างก็จะเป็นโครงสร้างของเงินที่เพิ่มขึ้นนะคะ อ่าแต่การจ่ายเนี่ยก็ยังแบ่งจ่ายเหมือนเดิม
ก็คือนักกีฬาก็นักกีฬานะคะ สมาคมก็จะได้สอง สองตัวก็คือได้
แล้วเราก็ได้ของตัวสมัครเองค่ะ ครับเออสมมุตินะครับ
เจเจถามก่อนไม่รู้ว่าตรวจสอบแล้วจะเป็นยังไงเกิดปรากฏว่า
เงินที่ที่บอกกันเนี่ยที่คุณสืบศักดิ์บอกเนี่ยมันดันดันเข้าบัญชีไปครบตามที่กองทุนให้แล้ว
แต่นักกีฬาดันถอนไปให้กับจุดอื่นๆเองเนี่ยกองทุนสามารถเข้าไป action ในการที่จะไปช่วยได้ไหมครับ
เพราะถือว่าจริงเราให้ไปถูกต้องตามกระบวนการแล้วอะทำยังไงได้บ้างครับ
คือหลักหลักก่อนนะ หลักง่ายๆก่อน ทางกองทุนเนี่ยต้องทำให้ถูกก่อน ตอนนี้ทุกๆก็รู้ว่ากองทุนทำถูกต้องโปร่งใสชัดเจน แต่ข้อที่เนี้ยนะก็ถือว่ากองทุนทำหน้าที่ของกองทุนได้ได้ถูกต้องเป๊ะตามกฎหมาย ข้อที่หนึ่งก่อน ข้อที่สองเจตนาของกฎหครับ มาย หรือระเบียบหรือมติที่ประชุมสำคัญ เจตนาของบอร์ด

ของผู้บริหารบอร์ดที่นั่ง ประชุมกันนะคะ
ก็มุ่งไปให้กับเด็ก
ครับแล้วก็สมาคมเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ย

เราขอปรับขึ้นเพราะเรามาทราบเรื่องแบบนี้แหละนะคะว่ามันไม่พอเพราะว่าเราจะต้องไปดูแลนักกีฬา
ที่ไม่ได้รับเงินรางวัล เราจะต้องดูแลพัฒนานักกีฬาเด็กๆขึ้นมา
ไม่งั้นจะไม่มีนักกีฬามาเสริมทัพ เราจึงเปลี่ยนจากหกล้านขึ้นมาเป็นสิบล้าน ให้กับ อืม
ครับ อะกองทุนก็มีให้งบประมาณในการเก็บตัวฝึกซ้อมอีก
แต่มันไม่ได้ให้ทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยนึกออกไหมคะ เพราะมันเป็นเงินส่งเสริมสนับสนุนครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ต้องมาคุยกันก่อนว่าคุณมีข้อตกลงอะไรกันหรือไม่
หมายถึงว่าเราเป็นได้แค่คนกลาง ถ้าเกิด ว่าในการทำหน้าที่ของเราเนี่ยครับ
เราถือว่าเราทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ของเราละแต่ด้วยเจตนารมณ์แห่งกฎหมาย
หรือเจตนารมณ์แห่งระเบียบมติของบอร์ดนะคะ บอร์ดต้องการให้ไปถึงนักกีฬาน้องๆ
คนนะลูก เพราะ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามีใครนะคะมาเรียกร้องนะคะ ถอนเงินไปจ่าย ครับ
หรือเรียกจะเรียกเงินทอนเงินใต้โต๊ะเงินอะไรก็ว่าไปอะนะ เออ อ่าครับ
อ้ตรงนี้เนี่ยกองทุนก็คงจะเข้ามาในมีส่วนในเมื่อเขาร้องเรียนมานะคะ
กองทุนก็ คงจะต้องเชิญมาคุย แต่เชิญน้องๆมาก่อนว่าอะครับ
แล้วหนูไปให้เขาทำไม ถ้าไม่ ให้ เขาไม่ให้หนูเป็นนักกีฬาทีมชาติสมมตินะคะ อืม ครับ
เขาตัดตัว ทิ้งอะถ้า แบบนั้นมันก็เหมือนอะมันก็เหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรอะ
ผู้ที่แข็งแรงกว่าก็เอาเปรียบผู้ที่อ่อนแอกว่าเนาะอะ ครับ
แต่เราต้องฟังก่อนว่ามันคืออะไร แล้วก็อันที่สองเราเองก็ต้องฟังสมาคม
เช่น มีนักกีฬาที่ไปแข่งเนี่ยสมมุตินะ ทั้งหมดเนี่ยที่ได้เงินนะคะ
ยี่สิบสี่ คนนะ ปรากฏว่า นักกีฬาต้องเก็บตัวถึง ห้าหกสิบ คนครับ
ต้องคิดถึงภาระของสมาคมเหมือนกัน ภาระของสมาคมเนี่ย ครับ
จึงเป็นที่มาว่านายกสมาคมหรือผู้บริหารสมาคม เพราะสมาคมเป็นเอกชนนะคะ
คุณต้องมีความพร้อมในการบริหารสมาคมของคุณนี่ข้อที่หนึ่ง
คุณต้องมีความพร้อม คุณต้องหาเงินได้ คุณต้องหาสปอนเซอร์ได้
คุณต้องไป หาจากรัฐ ซึ่งตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรี ครับ
ท่านก็จะพยายามนะคะให้เกิด เอ่อ พูดง่ายๆว่าหนึ่งรัฐวิสาหกิจหนึ่งสมาคมกีฬานะ คะ ครับ
ตอนนี้ถ้าท่านได้มาปุ๊บเนี่ยก็เป็นอะไรที่จะมาเสริมเงินอีก
ส่วนหนึ่ง และทำให้สมาคมน่าจะ happy ขึ้นนะคะ
แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยพี่คิดว่าต้องคุยกับสมาคมเหมือนกันว่า
สมาคมเนี่ยมีความเดือดร้อนจริงๆนะคะ
แต่การจะไปหักเงินนักกีฬาแบบนี้ พี่หญิงเชื่อว่าอาจจะไม่ใช่นโยบายของสมาคม

เพราะฉะนั้นเราต้อง เราต้องตรวจสอบ
แล้วเราเอาข้อเท็จจริงนี้เอาไปเข้าบอร์ดดีไหม
พอเอาไปเข้าบอร์ดทั้งบอร์ดกกทหรือบอร์ดกองทุน
แล้วก็ค่อยให้เขามีมติมาว่าเขาเนี่ยมีความเห็นอย่างไรยังไง

ถ้าเกิดนักกีฬาเขาอยากจะจะติดต่อไปไปไปร้องที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเองเนี่ย
คือคือเจประสานให้ให้ทางพี่หญิงได้ใช่ไหมครับ
ได้ก็เพราะมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่มันเป็นมันเป็นความเขาเรียกอะไร
มันเป็นเรื่องที่ต้องโปร่งใสนะ มันเป็นเรื่องที่ต้องโปร่งใส
แล้วพี่มองว่ามันกระเทือนนะมันกระเทือนใน ภาพที่ว่ากีฬา ครับ
พี่เชื่อว่าไม่ใช่แต่สมาคมกีฬาตะกร้อ

มันจะออกมาอีกหลายคน ตอนนี้พี่ได้รับการร้องเรียนนะคะ
เรียนหนังสือมาเลยเด็กลากเรียนเลยเด็กสมัยเนี้ย
ก็ต้องยอมรับว่าหนูเก่งมากนะลูกอ่า
ก็คือเซ็นมาเลยด้วยตัวชื่อเขาเองเลย ว่าผมเนี่ยเคยเก็บตัวฝึกซ้อม
จากสมาคมนี่นี่นี่นะคะ แต่ว่าผมทราบเพราะว่าผมต้องได้เงิน
ในการเก็บตัวฝึกซ้อมเท่านี้ แต่ทำไมผมได้เท่านี้เอง
อะไรอย่างเงี้ยเขามีเขียนมา นี่กำลังรวมแล้วจะเชิญมาคุยว่าเออ อ๋อครับ
แล้วหนูได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีการพูดคุยแต่
จะไป complain ว่าเอ้ยเป็นการบริหารอันแย่ของสมาคมนี้สมาคมนี้ไม่ได้
ต้องฟังหมด เพราะเนื่องจากว่าอย่างที่พี่พูดย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เราไม่ได้จ้างสมาคมทำกีฬา สมาคมเนี่ย เป็นการรวมตัวกันและอยากทำกีฬาครับ
ข้อที่หนึ่งก่อนนะ ข้อที่สองผู้บริหารสมาคมเนี่ยครับ
คุณก็หากันมาเอง ไม่ใช่เราไปหาให้นะคะ เ พราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อืม
มันต้องพูดง่ายๆว่ามันต้องชัดเจนในการบริหารจัดการ
อ่ากองทุนแค่สนับสนุนพวกเงินรางวัลให้แล้วก็ฝึกซ้อมฝึกซ้อมอะไรก็ว่าไป
แค่นั้นเองนะครับช่วย ในส่วน ใช่ มันไม่ใช่ว่ากองทุนจะต้องจ้างคุณเป็นพนักงานกองทุนในการเล่นกีฬา
หรือคุณเป็น พนักงานกองทุนในการบริหารสมาคมไม่ใช่ กองทุนนี้ชื่อกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับ
ที่ให้เรียกว่าเงินส่งเสริมสนับสนุน ไม่ใช่เงิน จ้างทำอย่างเงี้ย อืม อืม ครับ
เคลียร์แล้วอ่าโอเคเรื่องนี้เคลียร์ขอบคุณครับ ครับ โอเคครับ สวัสดีครับค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับก็คุยกับ กองทุนนะครับ
ในวงการกีฬาก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับก็ต่อสอบถามอะไรก็ถ้าว่างคุยได้ตอบให้
แบบนี้หมดผมว่า หลายประเด็นต้องไปคุยกันมากกว่ามันก็คือเรื่องกระบวนการในการจ่ายเงินมันไปแบบ
ถูกต้องแล้วนะครับไม่ได้มีการหักภาษีมันไปถึงเต็มๆ
ตามระเบียบที่ว่าไว้เหรียญทองเท่าไหร่เหรียญเงินเท่าไหร่
เหรียญทองแดงเท่าไหร่งบในการฝึกซ้อมเท่าไหร่
คราวนี้จุดสำคัญที่สุดคือพอมันเข้าไปถึงมือของนักกีฬาแล้ว
ซึ่งช่วงหลังเนี่ยเริ่มทำคือโอนเข้าบัญชีไปเลยนะครับ
แต่ก่อนเป็นเช็คก็เพื่อตัดขั้นตอนที่ว่าหนึ่งช้าสองเด็กทำไม่เป็น
เพราะนักกีฬาบางคนอายุสิบกว่าหรือว่าบางทีก็มีนักกีฬาที่เด็กกว่านั้นด้วยนะครับ
ก็เป็นว่าพอมันเงินเข้าไปถูกที่ปุ๊บเห็นเงินปุ๊บเบิกใช้ได้เลย
อ่ามันก็จบแล้วก็ลดการหักหัวคิวแบบนี้ด้วยที่จะเป็นข่าวกันเนี่ยนะครับ
แต่ปรากฏว่ามันก็ยังมีวิธีการที่คือถ้าคุณได้เงินแล้วเนี่ย
คุณต้องไปถอนออกมานะ อ่า เพื่อเอามาจ่าย
ประเด็นคือถ้าจ่ายให้กับนักกีฬาด้วยกันที่มีการคุยกันไว้ในการประชุม
ผมว่าอันนี้ก็เคลียร์เหมือนกันเพราะว่าเป็นความยินยอมทั้งสองฝ่าย
ทั้งคนที่ติดทีมชาติทั้งคนที่ไม่ติด

ถึงแม้ไอ้คนที่ไปนะครับจะผ่านการตัดตัวจากความสามารถ
แต่ถ้ามองถึงภาพรวมของทีมมันอยู่ด้วยกันกินด้วยกันก็ให้กัน
อันนี้ผมว่าไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดจากตัวเลขล่าสุด
เราตัวเลขล่าสุดนะครับจากเอเชียนเกมเนี่ย
ที่บอกว่าเฮ้ยถ้ามันได้กันถึงขนาด เอ่อ สี่ล้านเนี่ยนะครับ
จะโดนหักเหลือสองล้านหนึ่งเนี่ยคือมันโอ้โหมันเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับคือเงินมันหายไปเยอะไอ้ตรงนี้มันต้องไปดูว่า
เงินส่วนที่หายไปเนี่ยมันไปตรงไหนถ้ามันไปให้นักกีฬาด้วยกัน
แล้วทั้งสองฝ่ายเคลียร์ทั้งคนให้ทั้งคนรับผมว่าทุกอย่างจบ
นะครับเพราะเงินตรงนี้คือมันไม่ได้มีภาษีอยู่แล้ว
มันเป็นความเต็มใจของคนให้และคนรับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีงานจ่ายไปที่อื่น
อันนี้ก็ต้องมาถามว่าเฮ้ยไปรับผ่านผู้บริหารสมาคม
เอาไปรับจ่ายผ่านผู้จัดการทีมอะไรเงี้ยมันก็ต้องไปดูว่า
เหตุผลของเงินที่ไปตรงช่องทางนั้นไปทำไมแล้วไปแล้วมันถูกกระจายไปไหนต่อ
ว่ามันตรวจสอบไม่ยากนะครับเรื่องของเส้นทางการเงินก็เดี๋ยวดูว่า
จะมีความจริงจังแล้วก็ชัดเจนกันมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าเดี๋ยวเราตามต่อให้นะครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมว่าถ้ามันเปิดกันมาแล้วเนี่ย
เอาเป็นว่าภาษาชาวบ้านคือไม่มีมูลหมาไม่ขี้เอางี้ดีกว่า
ฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติที่มันเปิดมาแล้วก็ต้องไปให้สุด
แล้วก็ต้องตามว่าผู้ใหญ่ในวงการจะเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้หรือเปล่า
เพราะมันไม่ใช่เพียงแค่สมาคมกีฬาตะกร้อ มันยังมีสมาคมกีฬาอื่นๆด้วย
แต่ว่ารูปแบบในการจัดการเรื่องของเงินหรือก็เส้นทางในการโอนเงิน
หรือว่าการที่เกิดปัญหาแบบนี้มันมองกันแบบไหน

เพราะนักกีฬาบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้ผมโอเค
แต่ถ้าบางคนไม่โอเคแล้วเขาถูกบังคับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาสามารถเรียกร้องได้ก็ฝากด้วยนะครับ
นักกีฬาท่านใดที่คิดว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่
เขารู้สึกว่าเขารับไม่ได้หรือถูกเอารัดเอาเปรียบก็ติดต่อกลับเข้ามา
เดี๋ยวเราก็จะประสานต่อไปที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
ใครที่อยากจะคุยเนื้อหาสำคัญสำคัญหรือไม่เข้าใจเรื่องไหนเนี่ย
สรุปมันจะเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริง
แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อยากให้วงจรนี้มันจบสิ้นกับการแข่งขัน
กีฬาจะได้สู้กันด้วยความสามารถจริงไม่ใช่เพียงว่า
คนไหนพูดไม่ต้องติดทีมชาติเอาคนที่ไม่พูดมาแล้ว
พร้อมจะอยู่ในเงื่อนไขนี้ถึงเล่นทีมชาติได้ไม่งั้นมันก็จะไม่แฟร์
กับเรื่องของการสร้างทีมเพื่อการแข่งขันนะครับ

ซึ่งทีมชาติมันแข่งขันเพื่อความเป็นเลิศด้วย

ซึ่งเป็นเงินมันตอบแทนมาจากผลงานที่คุณทำงาน
ยากลำบากและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติอยู่แล้วนะครับ